ร้องเองบางทีก็ถ่ายคลิปเอง

เชื่อเลยว่าคุณชนะจะต้องชอบมาก
แล้วหลายคนได้ยินจะต้องลุกขึ้นมาเต้น
เหมือนกับจอมยุทธคนนี้เลย
โปรดติดตามตอนต่อไป

นอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะท น โอ้ ย ไม่อยากทน

ฟังเพลงนี้ทีไรแล้วมันขึ้นทุกที
มันคลึกคลื้นคึกคักอยากจะลุกขึ้นมา

จอมยุทธ์ปกติเราจะเห็นลีลาการฝึกจอมยุทธ์แบบ

แต่คราวนี้ลุกมาสะบัดสะโพก
โอ้โหพริ้วมากเลยทีเดียวล่ะ
เรียกได้ว่าเพลงเนี่ยมันมีผลทำให้อารมณ์ของคนเราเนี่ย
เปลี่ยนไปเลยจากที่เป็นคนแบบหุนหัน

นะเหมือนดิฉันฟังคุณชนะร้องดิฉันแบบขึ้นเลย

โอ้โหมีความรู้สึกขึ้นตามเพลง
อารมณ์ขึ้นมาก

ร้องได้ร้องดีก็มีตบรางวัล